แม่คะไทรอยด์เป็นพิษนี่มีอาการยังไงคะแม่
ก็เวียนหัวบ่อย เวียนหัวต้องกินยาทุกวันกินเช้าเย็น ค่ะ
เมื่อคืนนี้มันก็พังไปครึ่งหนึ่งแล้วครับ

คือถ้ามากันหมดบ้านเลยเนี่ยกลับไปเนี่ย

ว่าไม่ได้ตังค์สมมุติได้ไม่ถึงเป้า
ก็ต้องย่ำดินอย่างนี้ไปเรื่อยๆอย่างนี้เหรอคะ ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ ได้ไหมเล่าเออหากเธอหัวใจ

ก็แทบเลยนะครับถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณเก้าสิบขึ้นนะครับ อืม
คุณช้างร้อง
ร้องได้ให้ล้าน